นี้ก็ยังอยู่กับผมตะนะครับสวัสดีครับ

เรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า เรียกว่าอะไรดี อ่า ซึ่งจริง กันโชโปลี
เชื่อว่าดูจากปกอะ อาจจะ อืมอืมอืม
อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะมันคืออะไรยังไง
มันไม่ได้ชัดเจนนะเหมือนเหมือน

ใช่ไหมเป็นลูกทีมอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วก็อีกอย่าง
มันก็เก่าแล้วนะมันก็ถ้าสองพันหกปีนี้สองพัน
ยี่สิบสอง สิบกว่าปีแล้วนะ สิบกว่าปีแล้วนะสิบกว่าเลยเหรอ
เหตุการณ์มันสองพันหกอะ ตอนนี้เราสองพันยี่สิบสอง
ในช่วงกลางปีกำลังจะเข้ากลางปี อืม ก็ อืม
อุ้ยเป็นเหตุการณ์ใหญ่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ ที่ อ่า อ่าอ่า
อืมน่าพูดถึงเหมือนกันเพราะจริงๆแล้ว เรื่องเนี้ยมัน
มันมีตอนจบแบบที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนด้วยนะ อ่า
อันนี้อันนี้เหมือนจะ spoil ตอนจบไว้ล่วงหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
มันไม่มันมีอะไรที่มากกว่าเนื้อข่าว
ในเหตุการณ์นี้จริงๆนะ อืม นะครับ นี่ก็คือ อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเรื่องของกัลโช่โปรลีกที่เราจะมาเล่ากันใน episode นี้ อ่า ซึ่งก็ ถ้า
นึกถึงเซเรียอาเนาะ มันมีสักกี่ทีมกัน พี่บอย ที่ประสบความสำเร็จ
ถ้าเอามากที่สุดยังไงก็ต้องเป็นยูเวนตุส อ่ารองลงมาก็จะเป็นพวกแบบ อ่าโอเค
แล้วก็อาจจะมีนาโปลี อ่า ฟิออร์อย่างนี้นับไหม ฟิออร์ไม่ได้ประสบความสำเร็จ
แบบ ที่ ล้นหลามอะ อ่าแต่เป็นทีมที่มีชื่อเสียง อ่าเป็นทีมดัง
แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเป็น ทีมลุ้นแชมป์ทุกฤดูกาล
ในเวลานี้แล้วพวกเขาไม่ใช่เป็นทีมที่แบบเป็นทีมระดับแชมป์แล้วด้วย
มันมีอีกทีมหมาป่าโรม่า โรม่าก็เป็นทีมที่กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา
อืม อืม อีกครั้งหนึ่ง อืมเพราะว่าหลายหลายๆครั้งของโรม่ามันมันขาดช่วงไปใน
ในการต่อต่อยอดความสำเร็จ อืม อืม นอกนั้นมันก็จะเป็นทีมทั่วไปเนาะ
ซามโดเรียใดใดซามโดเรียยังยากอ่าเป็นทีมเป็นทีมที่พอจะได้ยินชื่อแต่ว่ามันไม่ได้
เป็นทีมประสบความสำเร็จ ถ้าแบบทีมที่น่าสนใจนะใช้คำว่าน่าสนใจนะคืออตาลันตา
อตาลันต้าน่าสนใจเพราะว่าอตาลันต้าเป็นทีมเล็ก แต่ว่าอยู่ในเมืองใหญ่นะคือเมืองแบกาโม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นทีมที่ใหญ่ ไม่ได้มีเงินทุนที่หนา แต่ว่ามีการวางโค อืม อืม อืม
สร้างการทำงานที่ดี อืมแล้วก็มีกุนซือที่ อืม

เปรินีอะไรเงี้ย แล้ว ก็นักเตะแต่ละคนก็ ก้าวขึ้นมาจากการพัฒนาของเขาด้วยอะไรเงี้ย อ่าอ่า อ่า อ่าในอดีตนะพอพูดในอดีตก็นึกถึงปาม่าอะไรเงี้ย
ปามาก็ใช่ใช่

ด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นทีมใหญ่เหมือนสมัยก่อนแล้วด้วย
ก็เลยเหมือนเหมือนหายหายไป

มาเราก็เกริ่นเกริ่นนำไปถึง

ต้องย้อนกลับไปก่อนครับว่า
เราเคยพูดถึงเนาะที่ช่วงช่วงไปเก็บเงินที่นั่น ใน ในสักอี พีนึง อ่า อืม เก็บ เงิน อ๋อเก็บเงินลีใช่ใช่ใช่
เก็บเงินอะไรวะอ๋อเก็บเงินลีใช่ครับถูกต้องครับ ก็น่าจะเป็น อี พี ซีดาน โกยเงินลีอะไรเงี้ยครับ สัก อี พี หนึ่งจำไม่ได้แล้ว อ่าอ่าอ่าน่าจะใช่น่าจะใช่ อืม
เพราะว่าพวกเขาคือแชมป์สามสิบหกสมัย

ใช่แล้วยิ่งในช่วงปีหลังคือแบบเจ็ดแปดเก้าสมัยติดต่อกัน
แล้วปีนี้ก็อาจจะไม่ได้แชมป์

แต่ว่าถ้วยเจเรอามีประมาณประมาณใกล้กัน

อ่าโห นานนะ อืม
แล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยครับตั้งแต่ห้าศูนย์เนี่ยคือเป็นฐานความสำเร็จเลย

แล้วก็มีสะดุดไปในช่วงของปลายยุคแปดศูนย์กับช่วงกลาง

เป็นยุคที่เราพวกเราน่าจะเริ่มดูบอลพอดี

เนอะยุคนั้นยุคนั้นมันมันทั้ง

ตอนนี้ก็เหมือนกำลังอาจจะกลับมานะ

ถ้าจะไปลงที่สนามที่เวสแฮมเลยที่

มันเหมาะกับชื่อสนามฟุตบอลมากกว่า

คนก็เลยเหมือนจะเข้าใจไปว่า

ใช่ จริงๆ แม้แต่หนังสือพิมพ์เก่าๆสมัยก่ ใช่ปะล่ะ ใช่
พี่อะตอนนั้นยังเข้าใจเลยว่า

เออแปลกนะเรื่องพวกนี้ก็งงดีเหมือนกัน

มันใช่หมดเลยเราก็คง งง

ถ้าไปสังเกตโลโก้ของเวสต์แฮมตอนเนี้ย

แหละ กับเหมือนเป็นปราสาท

เฮ้ยจริงด้วยนี่เสิร์ชณบัตรนาว

อืมอืมเออผู้ฟังลองไปเสิร์ชดูครับ

เออลองไปดูนี่ก็เป็นเกรดซึ่งซึ่งเราก็ ลิงก์มาจากไหน สั้น

แล้วมันแบ่งห้องแต่งตัวอะไรกันยังไงอะ รู้ป่ะ
แบ่งโซนกันครับแบ่งโซนมันมีแบ่งมันมันมันแบ่งซอยห้องกันอยู่แล้ว

มันก็จะย้ายไปทีมเยือนเพื่ออะไร อาจจะเป็นอย่างนั้น

แล้วเขาจะมีแท็กติกก็คือว่าสนาม

จะมีขนาดที่แบบเล็กอุดอู้

ทำให้ทีมเยือนมันสบายน้อยที่สุด

แล้วก็สนามในไทยก็เป็นอย่างนั้นนะ

จากที่ไปเที่ยวเที่ยวมาแบบโอ้โหแบบสนามที่

มันไม่ได้หรูหลาเท่าเมืองนอกอยู่แล้ว
ไอ้ห้องทีมเย่าก็ไม่ได้ดีเท่าอยู่แล้ว

ตลกดี คือถ้าเล่าก็คือแบบทีมเยือนห้องมันจะเล็ก ห้องมันจะเล็ก

แล้วก็ ฝักบัวอะไรอาจจะไม่ได้เยอะมาก

นะ ใช่ใช่ บางทีก็ไม่หน่อยนะ
มาเรากลับเข้าเรื่องแล้วคนผู้ฟังก็แบบเอ๊ะกันโชโปลีไหนของพวกมึงกัน
ใช่ นะครับ นะนะ มามาต่อ
สองพันหก ที่ประเทศเยอรมนี

แต่จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ช็อกโลกเนี่ย

แต่เนี่ยผมต้องขยายความนิดนึงของเรื่องคำว่าเกาโชโปลี
คือมีหลายคนเข้าใจว่ากัลโชโปลีคือการ การล็อกผล

มันคือการล็อกผู้ตัดสิน
ล็อกตัวผู้ตัดสินที่จะมาทำหน้าที่ในการเป็นผู้ตัดสินในแมชนั้น

ล็อกตัวผู้ตัดสินให้ทำหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างนี้

มันสามารถเอื้อผลประโยชน์ให้กับฝ่ายที่ล็อกได้
เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่แต้มไม่ได้เยอะเหมือนบาสเก็ตบอล อืม
มันจะแบบไม่เกินสิบศูนย์ไม่มีอยู่แล้วแหละ
มันจะประมาณเนี้ยว่าแบบการตัดสินของผู้ตัดสินเล็กๆน้อยๆอะมันอาจจะมีผลต่อการแข่งขันในสนาม อ่าประมาณ อืม
ไม่ถึงสิบศูนย์แต่มีเก้าศูนย์ล่าสุด

นะครับเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือเหตุการณ์เกาโชโปลีจริงมันเริ่มมาตอน สองพันสี่ แบบเงียบๆนะครับ
มันก็เป็นข่าวลือว่าแบบ ฟุตบอลลีกสูงสุดของอิตาลีหรือเซเรอาเนี่ยครับ
มีปัญหาประเด็นของการพัวพันล็อกตัวผู้ตัดสิน นะครับ อืม
ก็เหมือนที่ผมบอกไปก็คือการล็อกผู้ตัดสินมันก็จะส่งผลต่อการกลุ่มความได้เปรียบในสนาม อ่า
โดยเฉพาะฝ่ายผู้ล็อก อืม นะครับ
แต่ว่าข่าวนี้มันก็ไม่ได้ถูกพูดถึงอะไรมากมายขนาดนั้นครับ
เพราะว่ามันก็เหมือนแบบข่าวลือที่มาแล้วไปอะครับ
แต่ว่ามันก็มีคน กัดไม่ปล่อยกับข่าวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
เมืองเนโปก็คือเมืองของ พิซซ่า และก็เมืองของนาโปลีทีมนา โปลีนั่นเอง อืม อืม อืม
เพื่อแกะรอยประเด็นของเกาโชโปลีนะครับ
ออกเสียงดีๆเลยชื่อเขาออกเสียงยากหมดเลยเนี่ย

ได้มีพยานคนหนึ่งครับพูดชื่อที่น่าสนใจครับ
ทำการลงมือสืบสวนอย่างเงียบนะครับ

ดังนั้นแล้วครับเมื่อจะให้เข้าไปถึงใจกลางของกลุ่มโรมันโปเซ่นะครับ
จึงได้มีการขอหมายศาลเพื่อทำการดักฟังการสนทนา ทางโทรศัพท์ นะครับ อ๋ อ
โดยที่มีเป้าหมาย ในการดักฟังด้วยกันสามคนนะครับ

เป็นผู้มากอิทธิพลของวงการฟุตบอลครับ

คนนี้ถือว่าเป็นนักบริหารมือทองคนหนึ่งของวงการฟุตบอลเลย
เป็นคนที่โหดมากๆในในเรื่องของการการ การเจรจาบนโต๊ะ เกี่ยวกับการการซื้อขายนักเตะ อ่า

คนนี้ก็น่าอายุเยอะ นะครับ
ถ้าพูดชื่อเนี่ยบอกเลยว่า

ผมผมผมเสริมพี่บอยนิดนึง

อันนี้ต้องแก้ไขนะเดี๋ยวผู้ชมเข้าใจเดี๋ยวผู้ฟังเข้าใจผิด

ก็เป็นฝีไม้ลายมือของพี่เขาคนนี้เหมือนกัน

เขาก็เทินแทบจะเทินเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ ใช่
ใช่เพราะเขาได้บัลลงดอร์ที่นั่นด้วย

เป็นแบบอันดับท็อปแล้วแหละ

แล้วไม่คิดนะตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะท็อปกว่านี้อีกอะ

ซึ่งเขาก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ดีที่สุดน่าจะเป็นปีที่แบบยิงเลเวอร์คูเซ่น

อ่าใช่มันไปแตะพีคอีกทีแล้วก็ลง

ซึ่งไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นมันคือช่วงที่ลีกเอ่อลีกอิตาลีก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่หรือว่าอีกลีกค่อนข้าง drop แล้วป่ะ
ผมว่ากำลังจะ drop แต่ว่าแต่ว่าตอนที่ซีดานย้ายเพิ่งย้ายออกไปอะผมว่าตอนนั้นอิตาลียังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะ อ่าใช่ไหม

มันก็เริ่มเห็นว่าแบบนักเตะจำนวนมากเริ่มย้ายไปค้าแข้งในสเปนมากขึ้น

นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเล่าต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ในเดือนกันยายนปี สองพันสี่ นะครับ ศาลก็อนุมัติให้มีการดักฟังการสนทนาครับ
โดยมีการสืบสวนเนี่ยมีการจัดวางเรียกว่าเป็นความลับขั้นสุดยอด

มีคนที่ล่วงรู้เกี่ยวกับแผนการอันเนี้ยเกี่ยวกับการดักฟังสามคนเนี่ยน้อยมาก

มหาศาลมากนะครับ ในช่วงแรกของการสืบสวนครับทีมสืบสวนทำยอมรับว่าการหาหลักฐานต่างๆมามัดตัวเกี่ยวกับคดีเนี้ย

การล็อกผลผู้ตัดสินเนี่ย มันยากมาก นะครับไม่มีหลักฐานเป็นรูปธรรมใดๆเลย

แล้วก็ พอมันไม่มีหลักฐานใช่ไหมมันก็เริ่มมีความท้อแท้ใจอยู่เหมือนกัน

ถึงห้องพักของกรรมการนั่นเองครับ
อืมซึ่งตามหลักแล้วเนี่ย มันไม่มีใครที่ต้องไม่ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์เข้าไปในห้องของ กรรมการอืม
หรือไปข่มขู่กรรมการก็ทำไม่ได้
นะครับอันนี้มันก็ไปอยู่ในบันทึกการสนทนาทางโทรศัพท์นะครับ
ในการตัดสินครั้งนั้นครับทำให้สมาคม ผู้ตัดสินของอิตาลีครับ
นะครับแล้วก็ถูกลดชั้นไปเป่าในเซเลบี อืมอืม
ส่วนผู้กำกับส่วนผู้กำกับเส้นซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ปฏิเสธ
อืม จากการตัดสินที่ผิดพลาดแต่ว่าทางตัวของ ผู้ตัดสินริเซนเขาก็ยืนยันว่า
สิ่งที่เขาเห็นมันล้ำหน้าจริงนะอะไรอย่างนั้น
เพียงแต่ว่าการสืบสวนก็เริ่มไปอย่างล่าช้านะ ครับ อืมอืม
ใช่ครับ อธิบายง่ายๆเลยครับเขาเริ่มเปลี่ยนจากโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์มือถือส่วนตัวเนี่ย
เป็นโทรศัพท์ใช้แล้วทิ้ง อ่ามันเริ่มมันเริ่มยากแล้ว
อืม แต่พอเป็นโทรศัพท์ใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันแกะรอยยากแล้ว เออนะครับ อืม อืม เออเนาะ
เจ๋งว่ะ ใช่ครับ ประเด็นของเกาโชโปลีก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยจนถึงวันที่ สิบแปด
ธันวาคมปีสองพันสี่นะครับเกมนี้เป็นเกมสำคัญครับ
และเอซีมิลานเจอกันเป็นแมชที่สิบหกนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะจบครึ่งฤดูการแรก
ก็เป็นการต่อสู้ของทีมจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงในเวลานั้นนะครับ
โดยที่แต้มห่างกันแค่สี่แต้ม นะครับ อืม
แล้วก็เป็นถ้าในสนามเนี่ยมันคือการปะทะของกึ๋น

ในเกมนั้นนะครับมีการวิจารณ์กันว่าผู้ตัดสินตัดสินได้ค่อนข้างแย่นะ ครับอืม
เกมนั้นต้องบอกว่า ผมจำได้เราๆว่าประมาณว่ากาก้าก็โดนเตะแบบเตะหนัก

คือเจ็บตัวฟรีนะครับเจ็บตัวฟรี
ก่อนที่เกมเนี้ยจะจบด้วยผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ นะครับ อ่า

แต่ว่าอันนี้มันไม่มีไม่มีไม่มีบันทึกว่ามีการล็อกอะไรนะครับ
มาแกล้งกูไม่ได้ง่าย

เขาคือนายกรัฐมนตรีของอิตาลี

เป็นเจ้าพ่อธุรกิจสื่อสารด้วย

มันล็อกได้ยากแน่ถ้าจะว่ากันตามตรง

เวลาก็ล่วงเลยเข้ามาถึงปีสองพันห้าครับ
ตามรายงานของเจ้าหน้าที่บอกว่าพวกเขา
ได้มีการดักฟังโทรศัพท์ทุกเครื่อง

แล้วก็โทรศัพท์เคลื่อนที่

ได้มีการเปลี่ยนไปใช้โทรศัพท์ใช้แล้วทิ้ง

คือทีมสืบสวนก็ก็สงสัยเหมือนกันว่า
เขารู้ว่ากำลังถูกดักฟังทางโทรศัพท์

ด้วยการใช้วิธีการแอบถ่าย

นะครับ แล้วก็ไปเจอ

หลายวาระเนี่ยครับ เขาไปเจอกับ

แต่ละแวดวงอะ เพียบเลย

ก็คือกลุ่มผู้ตัดสินคน

จัดผู้ตัดสินที่จะมาจัดการในแต่ละเกม

เขาไปใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของตัวเอง

ซึ่งในการสนทนาตอนนั้นครับเป็นการสนทนา
เนื้อหาที่อยู่ในการสนทนาก็คือว่า

แล้วขณะเดียวกันก็มีการ
แอดไซน์ผู้ตัดสินไปที่เกม

สองเด้งสองเด้งสองเด้ง

แล้วตอนที่ประกาศรายชื่อผู้ตัดสินออกมาครับ
เออ นะครับ

เหมือนเป็นหลักฐาน ที่จะเอาไว้ใช้

ในการล็อกตัวผู้ตัดสินค่อนข้างแน่
นะครับ เพียงแต่ว่า อืม

เรื่องของหลักฐานที่เป็นแบบ

แต่ว่าทางทีมสืบสวนเขาก็มีการ

เป็นเหมือน แผนผัง

มันจะมีขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการล็อกตัวผู้ตัดสิน

ขั้นตอนต่อมาคือการกำหนด

ที่โดนลดชั้นไปเป่าเซเรบี

สามก็คือการทำให้ผู้เล่น

ถ้า อีกสองเกมข้างหน้านักทีม
เขาก็จะวางผู้ตัดสินให้ทำยังไงก็ได้

นี่มันหนังหนังสืบสวนนะพี่บอย

แล้วก็ในช่วงท้ายฤดูกาล

เพียงแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ย

จะเป็นการ ชิงแชมป์แบบโดย

ด้วยความที่มันเป็นเกมใหญ่ใช่ไหมครับ

ผู้ตัดสินที่ดีที่สุดของโลก

เขาดูแบบเหมือน พี่รู้สึกเขาเหมือนดัสซิ
ตาแบบดุดุอะตาถลน ถลน อะเออ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ถลนอะ ถลนอะอืม

มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ อืม

คือถ้าบอกว่ายูเวนตุสเล่นใหญ่

คือเรียกว่าเรียกว่า

รัฐบาล รัฐบาลว่าง่ายๆนะรัฐบาล

เบร์ลุสโคนีเขาคืออาเดโนกาเลียนีคนนี้

มือทำงานขั้นเทพอีกคนนึงเลยนะ

มันก็ดูเหมือนมาเฟียแบบ

ดูเหมือนมาเฟียมาก เลยอะไรเงี้ย อ่าใช่ใช่ด้วยความเขาเรียกอะไรอะ

แล้วก็อาจจะเพราะว่าแบบเขามีคาลิสมา
อืม เออพวกนี้เขามีคาลิสมานะครับ อืม
ครับก็ เรียกว่าจบลงด้วยชัยชนะของยูเวนตุส

มิลานสามแต้ม ก่อนที่ยูเวนตุสจะรักษาตำแหน่งผู้นำได้จนจบฤดูกาลแล้วก็เป็นแชมป์เซเรียอาไป อืม อืม
นะครับ คราวนี้ข้ามมาถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันหก
จากในฤดูกาลสองพันสี่ถึงสองพันห้ามา
แล้วก็เริ่มกระบวนการตีพิมพ์ข่าวนี้ทันที
เพราะจริงๆเขาได้ข้อมูลเนี่ยมาในช่วงก่อนที่จะปิดเล่มหนังสือพิมพ์อะครับ
หนังสือพิมพ์เนี่ยมันจะต้องปิดเล่มประมาณห้าทุ่ม
ก่อนห้าทุ่มแล้วก็สั่งตีพิมพ์ใช่ไหมครับ
เขาได้ข้อมูลมาประมาณสามประมาณสองทุ่มสามทุ่มอะ
เขาเลยต้องทำงานเนี้ยกับเวลามากมากนะครับ
เพื่อที่จะให้ประเด็นเนี่ยมันออกไปสู่สาธารณชนในช่วงเช้า นั่นแหละครับ
เพราะว่าเขาต้องอ่านข้อมูลจำนวนมหาศาลเนี่ยประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
แล้วก็ใช้เวลาเขียนอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
และสุดท้ายก็เขาสามารถทำงาน ภายใต้แรงกดดันอันนี้ได้สำเร็จ
แล้วก็ตีพิมพ์ข่าวของกัลโชโปลี จนกลายเป็นที่รับรู้ไปโดยทั่วโลกนะครับ
หลังจากนั้นหนังสือพิมพ์ทุกหัวครับก็มีการพาดหัวเกี่ยวกับประเด็นไกโชโปลีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เขาคือส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการโกงครั้งใหญ่ในฟุตบอลอิตาลี นะครับ
แล้วก็กลายเป็นมรสุมที่เรียกว่าพัดพาเอาความเสียหายมายัง
ไม่ได้มาจากทีมสืบสวนครับ ไม่ได้มาจากทีมสืบสวนโดยตรง
แล้วเหมือนว่าแล้วเหมือนเหมือนที่ผมเล่าครับ
เขายังขาดหลักฐานสำคัญหลายๆอย่างที่จะมัดตัวในคดีนี้ใช่ไหมครับแต่มันหลุดออกไปแล้ว
ใช่คือคือมันมันทั้งสองแง่นะมันแบบเอ๊ะมันมี

แล้วออกไปเนี่ยแบบไอ้คนที่ผิดอยู่

ใช่ ใช่ครับเพราะเหมือนที่เล่าไปคือ อย่างนี้เข้าไปอะ
เขายังไม่พร้อมที่จะปล่อยประเด็นนี้
ยังไม่มีไพ่ตายอะ

เพื่อ เอ่อ เรียกตัวผู้ต้องสงสัยมาทำการไต่สวน

ซึ่งเป็นช่วงก่อนหน้าฟุตบอลโลกไม่กี่เดือน

แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง

นะครับเพราะว่าเป็นการรวมกลุ่มกัน
ของคนจำนวนมากเพื่อที่จะ
ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
วันแรกที่มีข่าวการตีพิมพ์ของตัวเขาเกี่ยวกับการล็อกผู้ตัดสินเนี่ย
เป็นสิ่งที่ตัวเขารู้สึกแย่มาก
แล้วมีห่วงความคิดห่วงความคิดหนึ่งที่เขาอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ

การถูกกล่าวหาในคดีเนี่ย เขาไม่ใช่คนผิด นะครับ อืม
แล้วก็เขารู้สึกเจ็บปวดกับการถูกกล่าวหาครั้งนี้เป็นอย่างมาก
แล้วก็ยืนยันการปฏิเสธทุก ทุกข้อกล่าวหาที่บอกว่าเขาล็อกตัวกรรมการ ทุกข้อกล่าวหาอืม
เป็นเรื่องคือถ้าเกิดพูดมันก็นอมนี้หรือเปล่า
มันก็นอมนี้หรือเปล่า แล้วเขาก็ย้ำเลยครับว่า เออเออเออ
เรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับอย่างที่ เล่าไปก็คือก่อน อืม
หน้าฟุตบอลโลกไม่กี่เดือนเอง ตอนนั้นผม จำได้เราๆว่าอืม
บุฟฟอลเหมือน เหมือนก็ไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเหมือนกัน
ว่าตกลงแล้วจะยังไงเพราะว่าตอนนี้เซรีอามันวุ่นมากแล้ว
ก็มีนักเตะกลุ่มนักเตะก็พูดคุยกันในแคมป์ทีมชาตินะครับว่าแบบ
ตกลงยังไงดีวะ นะครับแล้วก็ไปไปมาคือว่าทุกคนก็แบบ
โอเคเรารวมใจกันสู้ เพื่อทีมชาติอิตาลีก่อนแล้ว เอ่อเกาโชเฟเรจะเป็นไง
เก่งเฉยเลย พลังแฝงครับพลังแฝง นะครับ พลังแฝงมาอืมอืม อืมอืม
กลับมาที่ กาโชโปลีต่อครับ หลังจากที่มีการตีพิมพ์เรื่องนี้ออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ทางสมาพันธ์ฟุตบอลอิตาลีก็ออกมา เขาเรียกมา take action นะครับ
โดยมีการสืบสวนสอบสวนอย่างรวดเร็วแล้วก็ตัดสินนะครับให้ยูเวนตุสซึ่งเป็นแชมป์
เซเรอาครับตกชั้นไปสู่เซเรบี แล้วก็ถูกริบแชมป์ฤดูกาล สองพันสี่ อืม

ลิฟด้วยครับลิฟด้วย แล้วก็ถูกปรับไปอยู่อันดับสุดท้ายในฤดูกาลสองพันห้า
ส่วนทีมอื่นก็โดนมีการโดนโดนโทษที่หนักหนาเหมือนกัน
เพราะว่าอย่าง มิลานครับ ก็ถูกหัก สามสิบ แต้ม ของฤดูกาล สองพันห้า อืม
ถูกหักสามสิบแต้มจริงแต่ก็ไม่ไม่ถึงขั้นตกชั้น

แล้วก็ในฤดูการใหม่จะถูกหักแต้มเริ่มต้นแปดแต้ม
ก็คือต่อให้ชนะสามเกมแรกก็จะมีแค่หนึ่งแต้ม มีแต้มเดียว

แล้วก็ถูกแบนจากโลกฟุตบอลไปสองปีครึ่ง

ถูกบังคับขายแล้วกัน นะครับก็มีตั้งแต่ อืม
จารุก้าซัมบอตต้านะครับ ลิยองตูรามฟาบิโอคันนาวาโรปา ทริกวิเอร่า อืม อืม
สลาตันอิบราฮิโมวิช เอเมซอนเฟเรราเอเดรียนมูตู
คำนวณดูว่าเสียเงินไปเท่าไหร่ อุ๊ย
ซื้อถูกมากเลยครับพวกแบบ ทีมที่ทีมที่ไปช้อนเนี่ยแบบซื้อสบายสบาย
อย่างอินเตอร์ก็ไปสอยเวียล่ากับอิบราฮิมูชมา
ราคาแบบโอ้ยจุ๋มจิ๋มมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวกเขาก็ยังมีนักเตะที่แบบโคตรเก่งอะ
นะครับโคตรเก่งหลายคนยังอยู่กับทีมก็คือ
จารุจิบุฟฟอน จารุก้าเปซอตโต อเลสซานโดเดลเปียโร พาเวล เนตเวด อืม โอ้เนี่ยชื่อ นี้
สองชื่อนี้นี่ก็โอ้โหเกินไปแล้ว อ่า ใช่มาโรคาโมราเนซี่ ดาวิด

แล้วไปเล่นเซเลเบียนักเตะพวกเนี้ยโอ้ยสบาย
ไอ้พวกไอ้พวกซีรีบีที่อยู่อยู่แล้วเนี่ย

มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เกรดดีในในลีก
มันคือเกรดระดับโลกที่ไปเล่นไปเล่นไปเล่นลีกสองอะ

แทบแล้วทั้งสองคนสองชื่อเนี้ย

ตัดการตกชั้นครั้งนั้นทำให้พวกเขาเจอนักเตะที่เป็นเพชรในมือของพวกเขาเองอะไรอย่างเงี้ย

ยังยังยังเพิ่งโดนแบบโดนสเกาแนะนำมาอยู่เลย
แนะนำมาทำบ้าอะไรวะอายุเท่าไหร่

นั่นแหละฮะ เออนะครับอะ

เอาเล่นเต็มที่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นชั้นได้ครับ

นึกถึงทีมที่พี่เชียร์ทีมไทยลีก

มีทั้งคือตัวทีมแบบ

ปีนั้นมันงงงตกชั้นงงง

เรียกว่าบอลจะบอลบอลห่างชั้นก็ไม่ใช่

วิธีการเล่นคนละเรื่องเลย ใช่ใช่

ในเฟซบุ๊คก็แบบโอ้ยบีจีแชมป์ไร้ภายแน่

มีตะเกียดตะกายอยู่บ้าง

คือได้แชมป์ตั้งแต่แบบเลยครึ่งฤดูการมาหน่อยเดียวอะ

คือคู่แข่งก็มีตีนนะครับ

ก็ยูเวนตุสขึ้นชั้นมาเล่นในเซเรียอา

แต่ว่าถ้าเราไปดูผลงานของยูเวนตุส
ตอนที่ ขึ้นมาจากเซเรบีครับ

ยูเวนตุสก็กระเสือกกระสนมากมากอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าพวกเขาเป็นยอดทีมของเซเลบีก็จริงเป็นแชมป์เซเลบีมาก็จริงแต่ขุมกำลังอะถ้าเทียบกับทีมของอินเตอร์มิลาน

ใช่ Squad depth นี่เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องบอกว่า

ซึ่งเป็นเจ้าของยูเวนตุสเนี่ยเขาเขามองเกม

เขา มีการวางแผน
ในการซื้อตัวนักเตะราคาถูก

ในราคาแพงซึ่งเป็นสูตรเดิม

รูปการต่อมาไปซื้ออาตูโรวีดาวมา

นะครับแต่ก็เริ่มเซ็นคาร์ลอสเตเวส สองพันสิบสาม
นะครับแล้วก็เทรนเนอร์

นั่นแหละครับแล้วก็ต่อยอดด้วยของแม็กซ์อเลกรี

ดูชื่อดูชื่อที่พูดมาเมื่อกี้

เก็บสตาร์ครับค่อยเก็บสตาร์

เพื่อที่จะเอาคนที่ คนที่พอมี
ทำให้ยูเวนตุสเลยเริ่มค่อนข้างตั้งลำ

บริหารดีถือว่าเป็นการบริหารที่ดีเนอะ
ใช่ เขาบริหารทุกทรัพยากรเก่งอะ

มันไม่ใช่แค่ในสนามฟุตบอลนะ

เลย ก็คือว่าพวกเขาหันมาสร้าง

ถูกต้องครับ ซึ่งจะเล่าต่อไปเลย อ่าอ่า
ก็คือเงินจากตัวจากแฟนบอลใช่ไหมครับ
ต่อมาอันนี้สำคัญที่พี่ที่พี่ตาเล่าเลยก็คือเรื่องของโลโก้
แต่เป็นแบรนด์สินค้าอื่นเพื่อที่จะไปพ่วงแล้วก็ไปให้มันทำงาน
แล้วก็ทำเงินในเวลาเดียวกัน อ่าครับ นั่นแหละ อืม
สวยทันสมัย สวยมาก
คืออันดับแรกเขาต้องกล้าตัดสินใจก่อนคือฉีกขนบเลยนะ
คือแบบลายขาวดำเดิมลายม้าลายเดิมไม่เอาเผื่อเป็นตัวเจเลยอะ
ชัดเลยเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะคือการตัดสินใจเขาแบบเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
เขาบอกว่าหลังจากที่ลาออกจากผู้อำนวยการยูเวนตุสตัวเขาก็รู้สึกล่มสลาย ล่มสลายทั้งทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับ อืม อ่า อ่าอ่า
ที่เขาได้กลับมาก็คือการยึดถือตามหลักศาสนาคริสต์
ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นโรมันคาทอลิกตามตามคนอิตาลีนะครับ
แล้วเขาก็ผ่านพ้นในช่วงเวลานั้นไปได้ด้วย หลักคิดทางศาสนาครับอืม อะ
แล้วก็มีความพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองไม่ได้ผิดในคดีนี้ อืม
เรื่องราวของการโชโปรีมันเริ่มต้นในสองพันสี่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ พลุแตกในปี สองพันหก แต่ในปี สองพันเก้า การสืบสวนคดีนี้ก็ยังไม่จบ นะครับ อ่า

ใช่ครับ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่ทำการสืบสวนเรื่องนี้ก็มีการเบิกพยานจำนวนมากครับ
เพื่อที่จะมา ยืนยันว่าคดีเนี้ยมอจจี้เป็นฝ่ายผิด นะครับอืม
แต่ว่ามันก็เป็นการข่มขู่ในเชิงของวาจา
ซึ่งก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่จะไป ไปทำ ปักปรำหรือไปให้เป็นโทษต่างของมักจี้อะไรอย่างนี้ โอ้ถ้าเป็นถ้า
ถ้าแค่นี้ ประเทศไทยโดนกันลืมเลย ผู้ตัดสินโดนยับ ใช่ใช่ครับ

ยังไงก็ตามทีมที่เป็นแชมป์มันจะต้องถูก คู่แข่ง เพ่งเล็งเป็นพิเศษอะไรเงี้ย

เขาก็ใช้เหตุผลนี้ในการเข้าไปอ้างนะครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเคสนี้มันโดนกลั่นแกล้ง

มันมีวิธีการแบบนี้อยู่ในหลีกณยุคนั้นอยู่แล้ว
อ่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ นะครับ
แล้วทางทนายก็พยายามจะยืนยันครับว่า

แล้วก็มีการเน้นย้ำเลยครับว่าทีมอื่นๆก็มีการ พูดคุยกับ ผู้ตัดสินเช่นกัน เนี่ยใช่ไหมอ่า
พี่ว่าไอ้ประเด็นนี้มันมีความรู้สึกว่า

สมาคมฟุตบอลอิตาลีเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งอยู่แล้ว
แปลว่าใครก็เข้าไปข่มขู่หรือแทรกแซงได้
หรืออาจจะเป็นการแบบเพื่อนกันคุยคุยกันไม่
อาจจะไม่ได้แทรกแซงหรอกอาจจะแค่แบบคุยกันได้คุยกันเฉย
ซึ่งจริงมันต้องมีการเว้นระยะห่างกันอะไรอย่างเงี้ย

ยังไม่อาชีพขนาดนั้นก็ได้ใช้คำนี้ไหม
จริงมันก็อาชีพแต่ว่าด้วยความเป็นสไตล์ อิตาเลียนหรือเปล่า อ่าของ
อันนี้ไม่รู้ไงเอออาจจะเป็นนอมของเขา
ใช่ก็ถึงบอกว่าเนี่ยมันมีความรู้สึกพอเริ่มเริ่มเริ่มได้ยินคำแบบนี้มาที
เฮ้ยมันคือนอมเว้ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นนอมแล้ว

ก็เป็นไปได้ที่ตามที่เขาบอกว่า มอจี้เป็นแพ้เนี่ย

แล้วก็ทนายก็พยายามบอกว่าเหมือนที่บอกไปก็คือ
เรื่องของการคุยผู้ตัดสินเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
มันเป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอล
แล้วก็ ยืนแล้วก็ย้ำไปเลยครับว่าทีมสืบสวนของทีมอัยการนารุชชี่เนี่ย
ไม่เข้าใจเรื่องนี้เอง นะครับ
ว่าไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องนอมนะอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้แบบ อ่าก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งในเหตุผลในการที่จะมาแก้ต่างของทางทนายมอจจี้ นะครับอืม อืม
สุดท้ายในการพิจารณาคดีนี้ครับผู้พิพากษาในปี สองพันสิบเอ็ด
ให้ข้อสรุป ว่าในศาลชั้นต้นนะครับ
บอกว่าลูเชโนมอจี้มีความผิดทางอาญา
ฐานก่ออาชญากรรมแบบกลุ่ม
ต้องถูกจำคุกเป็นเวลาห้าปีสี่เดือน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องความผิดทางด้านกีฬาตามมานะ ครับบ้า อืม
แต่ว่ามอจี้ก็อุทธรณ์ครับ ยื่นอุทธรณ์ไปในปีสองพันสิบสามนะครับ
โทษจำคุกของมอสจี้ก็เหลือจาก จากห้าปีสี่เดือนเหลือสองปีสี่เดือน

แต่ว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดเกี่ยวกับความผิดด้านกีฬา กลายเป็นโมฆะเพราะคดีหมดอายุความ
อ้าว อืม อืมแต่ครับแต่ในปี สองพันสิบห้า ครับ
ศาลฎีกามีมติให้เขาพ้นผิดจากคดีความ ผิดด้านกีฬา อืมอืม
และไม่ถูกจำคุกแม้แต่ วันเดียวอ่า นะครับ แม้แต่ วันเดียวว่ะ อืม
จริงๆมันก็ยังมีคนอื่นๆที่อยู่ในคดีนี้โดนเหมือนกัน
แต่ว่าผมเอาเฉพาะคนที่เป็นแกนหลักแล้วกันครับ
คือว่า ในรายของเปาโลแบตินี่ปีอารุจิไปเรโต้แล้วก็เปา
โลแบกาโมพวกนี้จะ รอดพ้นในช่วงของสารอุทธรณ์
นะครับแล้วก็บางคดีที่เขาถูกกล่าวหาก็หมดอายุ ความไป อืมอืม
พอสมควรนะครับเนื่องจากว่าตัวเขาถูกสั่งห้ามให้ยุ่ง
ห้ามยุ่งเกี่ยวฟุตบอลตลอดชีวิต อืม
โดยก็มีข่าวเหมือนกันว่าเขาพยายามจะอุทธรณ์เรื่องนี้นะครับ
เมื่อไม่สำเร็จเขาก็ไปทำงานเป็นผู้สันทัดกรณี ให้กับ สำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์ชื่อว่า Libero อืม
แล้วก็เป็นเหมือน commentator ครับในโทรทัศน์ท้องถิ่นที่ชื่อว่าเทเลกาปริสปอร์ต
พอมัน ฟังไปฟังมามันเอ๊ะเรื่องนี้มันยังไงยังไงอยู่เหมือนกันเนาะ ครับ
มันก็ดูแบบตกลงมันจริงไม่จริงมันใช่ไม่ใช่หรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ขมุกขมัวแต่ว่า สุดท้ายการตัดสินคือมอจี้ พ้นผิด เออ

คือถึงบอกไงว่ามันมันมันงงงวยอยู่เหมือนกันนะเรื่องนี้
คือถ้าพูดมานี่จะเป็น หนึ่งในเทปที่เป็นประเด็นแล้ว ไม่มีข้อสรุปเอา
ข้อสรุปในทางกฎหมายมีแต่มี

ผิดจริงป่ะวะ มาเฟียทำจริงป่ะบอลอิตาลีอะถ้า

หรือจริงเพราะมันเป็นนอมของมันอยู่แล้วว่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเออเว้ยซึ่ง
มันมั่วซั่วแปลว่า อะถ้าเกิดนี่พูดง่ายๆเลย
งั้นแปลว่าที่เราพูดกันตอนต้นคลิปเลยว่า
แล้วก็แชมป์ที่ที่อินเตอร์ได้ไปอะเขาก็พยายามจะขอแต่ก็ ถูกปฏิเสธ
คือคือแล้วแล้วถึงบอกมันพอมันเหมือนศาลยกฟ้องอะมันใช้คำนี้แหละ ใช่ใช่
แต่ว่าทุกอย่างความผิดดำเนินต่อไปเออมันเออมันก็น่าเศร้าสำหรับเขา
แล้วเราก็นึกถึงว่าเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
แล้วห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอล ตลกปะล่ะ
แม่งน่าเศร้าหนึ่งหนึ่งเรื่องแล้วก็สองคือ
ความเจ๋งที่ที่เห็นคือเออเขาก็ไม่เข้าไปยุ่ง
เขาเงินขนาดนั้นอำนาจขนาดเขานอมินีอะไรก็ได้
ถูกปะล่ะเขาก็ยังทำต่อได้เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ

เออไม่ได้เออก็จริงนะก็
ก็เออมันมันก็เป็นเรื่องที่ซึ่งจริงมันโดนตาหน้าเลยนะ
ใช่ใช่ กาโชเซเรียทุกคนแบบหลังจากนั้นมันมันพูดอะ
แต่พอมันมานั่งฟังเออมันอาจจะไม่ใช่ว่ะ

เราเป็นหลีกอาชีพโดยในนาม
แต่ว่าทางพฤตินัยอะมันไม่ใช่

ซึ่งเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแค่อย่างนี้

ไอ้นี่เพื่อนกันสมาคมสนิทกับทีมนี้เป็นมันจะมีแบบ
ใช่แล้วมันก็เอื้อประโยชน์กันในแง่ของนิดนึงอะ
คือคือเมื่อกี้ที่จับสังเกตได้

ความผิดหลักมันคือการเลือกตัวผู้ตัดสิน

แต่มันไม่ได้พูดถึงว่าการจ้างวานผู้ตัดสิน

ผมว่าจริงๆปัญหาของเรื่องเนี้ยมันอยู่ที่ว่าไอ้
สำนวนอะมันถูกลีกออกมาก่อน
คือถ้าทีมสืบสวนเขาสามารถสืบไปได้จนแบบได้พยานได้หลักฐานที่แน่นแบบ
ดิ้นไม่หลุดอะผมว่ามันอาจจะคดีอาจจะพลิก

ว่าพอมันหลุดออกมาก่อนอะมันมันทำให้แบบทุกอย่างมันมัน
มันสามารถที่จะ ตั้งรับแล้วก็เคาน์เตอร์ได้ อืม

อย่างที่บอกอะมันมันเหมือนอะสมมุติสมมุติอะพี่เชียร์ลิเวอร์พูลถ้าเกิดพี่พี่มีอำนาจใหญ่พี่เลือกได้
นึกออกปะเพราะเรารู้อยู่ว่ามันเนี่ยเขาเอ็นเอียงให้เรา
ตลกดีตลกดี แบบเออมันเป็นแต่เป็นเรื่องที่โคตรยิ่งใหญ่เลยนะถ้ายุคยุคแบบคนดูบอลยุคยุคเก้าศูนย์อย่างพวกเราเนี่ยมันจะเป็น เรื่องที่แบบ ดังอะ นะครับ ใช่ใช่
ผมถึงได้บอกช่วงต้นว่าสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเกาโชโปลีอะ ท้ายที่สุดแล้วเราอาจจะไม่รู้กับเรื่องเกาโชโปลีเลยก็ได้ ใช่
ก็คือรู้รู้ตามที่สื่อบอก รู้ตาม อืม ตามที่สื่อเล่าแต่ ว่าท้ายที่สุดของคดีเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะพลิกอยู่เหมือนกัน อืม นะครับ อืม
นะก็เป็นเรื่องราวไม่รู้มันจะพูดว่าเป็นเรื่องราวเป็นประเด็นของของ เซเรียอาแล้วกันเป็นประเด็น ใหญ่ ใช่
ใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลอิตาลีเลยก็ว่าได้

จริงๆแบบบางช่วงที่แบบเฮ้ยมอจจี้ไปใช้โทรศัพท์

ทีมสืบสวนก็ลำบากแล้วแล้วไปเจอ

อยู่ๆมอสซี่ก็ไปใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเองเออเออเออ
แล้วสุดท้ายสำนวนหลุด
สำนวนแบบมันหลุดออกมาสู่โลกโลกของสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ย
มันดีมันดีนะครับก็อะ
เป็น อี พี สามสิบหก ของเราก็ว่ากันด้วยเรื่องนี้

ก็ช่วงต้นครับยูเวนตุสเป็นแชมป์สามสิบหกสมัย อ่า
ครับ นะก็มาย้ำอีกทีนะครับก็
อี พี สามสิบหกไปแล้วสามสิบเจ็ดสปอยหน่อยพี่บอย
เป็น นักฟุตบอล
ที่เคยเป็นเจ้าของสถิติโลก

ถ้าเป็นรายการรายการตอบคำถามแล้วได้ตังค์ก็มีลุ้นจะได้ตังค์อะ ไม่ยาก ใช่ใช่
ไม่ยากไม่ยากนะครับใน อี พี ที่สามสิบเจ็ด
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่มีความ
มีความใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันนิดหน่อย

นะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมที่เขาอยู่ตอนเนี้ย
อืม นะโอ้ย มาขนาดนี้พูดชื่อ อืม

นะครับก็โอเคงั้นก็เป็น
อี พี สามสิบเจ็ด ก็มาลุ้นกันว่าเขาเป็นใคร
นะครับก็ติดตามเราได้ในวันเสาร์

เราก็มาทุกเสาร์เหมือนเดิมอย่างนี้แหละนะครับ
ก็ตามช่องทางที่คุณฟังอยู่นี่แหละก็
แล้วก็ เว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ก็เข้ามาติดตามกันได้
ถ้าอยาก ติดต่อสื่อสารอัปเดตพูดคุยกับเราก็
มีอะไรแนะนำมีเรื่องนี้อยากให้พูดถึงให้พี่บอยไปค้นคว้าข้อมูลมาเพิ่มเติมเนี่ย
เรายินดีนะครับมาพิมพ์คุยกับเราได้นะจ๊ะ
ก็ ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้
วันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที